เหตุระทึกบนท้องถนนนะฮะกล้องหน้ารถคันหนึ่งสามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้

ช่วงเช้ามืดนะคือถ้าไม่เห็นเนี่ยท่าทางจะยุ่งอยู่เหมือนกัน

คืออันนี้ใช้คำว่าเบรกตัวโก่งเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ด้วยกันตอนนี้
เท้าอะน่าจะกดลงไปด้วยอะแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่บนรถอะ

ที่สำคัญคือโชคดีมากไม่มีรถหลังตามมานะ

แต่นี่เบรกเอี๊ยดแบบเบรกจนล้อแบบถลายเลยอะ
แล้วไฟช่วงเช้ามืดใช่ไหม

แสงกับโอ้โหคนเจ็บที่นอนอยู่ที่ถนนเลนขวาเนี่ยสีกลืนกลืนกันเลยนะ
สีเดียวกันเลยจริงมองเอาง่ายมองไม่เห็นเลยอะ
กว่าไฟหน้ารถจะสาดไปเจอค่ะ
แล้วกว่าจะถึงรถคันนี้เนี่ยนี่โชคดีมาก
แสดงว่ารถคันอื่นที่ผ่านมา เขาไม่ได้วิ่งเลนนี้เลย

นู่นจักรยานยนต์ของเขาอยู่นู่นนะฮะคนเจ็บ
อยู่ข้างหน้านู้นเราวงแดงเอาไว้นะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้เป็นถนนวิภาวดีนะครับ
แถวหน้าโรงพยาบาลทหารผ่านศึกเลนขวาสุดนะครับ
บอกว่าคนขับสุดยอดจากคลิปเป็นอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้ม
ก่อนที่คนขับกระบะจะมาเจอโดยรถของคนเจ็บล้มห่างออกไป สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรอยู่ทางเลนซ้าย
งานนี้เกือบเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
เจ้าของกล้องหน้ารถคันนี้คือคุณจำรัฐนะครับ
คุณจำรัฐเนี่ยบอกว่าขับรถกระบะมาตอนตีสี่นะฮะ
เกือบตีสี่ครึ่งมากับภรรยามาจากพระรามสอง
จะไปซื้อผลไม้ที่ตลาดไทย
ช่วงลงทางด่วนมุ่งหน้ารังสิตก่อนแยกสุธิศาลถนนวิภาวดีนะฮะ
ภรรยาเนี่ยเห็นแล้ว ที่เขาขับเลนขวามาเนี่ยภรรยาสังเกตเห็นเหมือนมีผู้ชายคนนึงนอนนิ่งขวางถนนอยู่เลนขวาสุด
พอเข้ามาใกล้เนี่ยอุ้ยใช่คนจริงเลยเบรกแบบโอ้โหเอี๊ยดเลย
จากนั้นก็ลงไปดูนะครับผู้ชายคนนี้นอนนิ่งอยู่นะครับอยู่เลนขวานะ
แล้วก็เลยแจ้งหนึ่งหกหกเก้ากับกู้ภัยให้มาช่วย
ซึ่งเขาก็ไม่แน่ใจว่าคนขี่จักรยานยนต์คนนี้ล้มเองหรือว่าถูกเฉียวชนนี่ฮะเห็นไหมฮะ
ตอนที่ลงไปช่วยเนี่ยนอนแบบเลือดเต็ม
เลือดอาบจริงค่ะแล้วก็จริงจังหวะตอนที่เขาเบรกเอี๊ยดเนี่ยจะเห็นว่าเขานอนแบบขยับร่างแทบไม่ไหวเลยนะตอนแรกอะ
แต่นี่พอจะลุกขึ้นมาได้บ้าง ซึ่งไม่รู้ว่าเกิดอุบัติเหตุหรือว่าล้มเองนะฮะ

ตกใจมากครับไม่คิดว่าจะเป็นคนคิดว่าเป็นของล่นอะไรอย่างนี้
ก็เลยช่วงนั้นก็ เลยเบรกกระทันหันถ้าเบรกไม่ทันเราก็มันก็ ถ้ามองเขายังไม่ตายเนอะ
ถ้าเกิดว่าเราชนเขาแบบมันก็ต้องสู้คดีกันอีกยาว เราจะพลาดตรงนั้นใช่เราไม่ได้ชนนะ
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครนะครับ
เพราะว่าหลังจากที่คุณจำรัฐเขาช่วยเหลือแจ้งเจ้าหน้าที่เรียบร้อย
เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ส่วนทางคุณจำรัฐกับภรรยาเขาก็ต้องรีบไปต่อ
ต้องไปตลาดไทยไปซื้อผลไม้มาขาย ตอนนั้นตีสี่กว่าแล้ว
คือพ่อค้าแม่ค้าถ้าไปช้าเดี๋ยวตลาดวายก็ต้องรีบไปเอาของก่อน
ใช่ค่ะอันนี้ต้องฝากเรื่องของไฟส่องสว่างบนถนนด้วย
เพราะว่าจริงนะหลายเส้นในกรุงเทพเลยนะคะหรือว่าที่ต่างจังหวัดก็ตามเนี่ย
ต้องดูบางทีเวลากลางคืนกลางดึกเช้ามืดเนี่ยไฟติดบ้างไม่ติดบ้าง
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดโอกาสสูญเสียได้ง่ายนะคะ